คุณผู้ชมฮะเรามาตามกันต่อกับเหตุลูกชายทะเลาะกันเองนะครับ
แต่ปรากฏว่าทำปืนลั่นใส่แม่เสียชีวิต
ท้ายที่สุดลูกชายคนนี้ที่หลบหนีไปนะ
ก็ถูกจับกลุ่มแล้วนะ มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับใช่ค่ะ
คือเมื่อค่ำวานนี้ตำรวจภูทรนาเฉลียงสามารถจับกลุ่มนายพรมพิทักษ์แก้วเงา
ผู้ต้องหาทำปืนลั่นใส่นางประจวบหวานฉ่ำผู้เป็นแม่แท้จนเสียชีวิต
ขณะที่กลับมาที่บ้านพักที่ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ในสภาพที่อิดโรยนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับ
ทั้งญาติทั้งลูกอะไรอย่างนี้พยายามบอกให้พ่อ ออกมามอบตัวซะ
ลูกเป็นห่วงแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยเอาข้าวมาแขวนไว้ตรงจุดทงแดงนะพ่อมากินซะนะ
ใช่นะครับแต่ว่าตอนที่ควบคุมตัวได้ไม่พบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ซึ่งตัวผู้ต้องหาอ้างว่าทำหล่นหายขณะหลบหนี
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายพรมพิทักษ์ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพสองจุด
ก็คือที่บ้านพักที่ก่อเหตุยิงแม่ตัวเอง
และจุดที่สองบริเวณริมบ่อน้ำสวนของชาวบ้านห่างจากบ้านพักไปประมาณหกร้อยเมตรนะครับ
โดยนายพรมพิทักษ์ให้การนะฮะว่าหลังก่อเหตุนะฮะ
หลบหนีไปอยู่ตามสวนของชาวบ้าน
คืนหนึ่งก็จะย้ายไปนอนในหลายที่เพราะว่ายุงมันกัด
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงแม่จนตายนะครับ
คืนนึงผมย้ายไม่รู้กี่ที่ครับยุงมันกัดครับ
ป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองจากใคร
มัน

รื่องราวเยอะแยะมึงก็ เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรพี่
ในหัวในหูที่ได้ยินเนี่ยครับ
เราคุยแล้วมัน ใครคุยให้ในหูได้ลอง
ครับมันมีส่วนที่ผม มัน

นี่แหละครับก็หลังทำแผนประกอบคำรับสาภาพเสร็จฮะ
ตำรวจได้พาผู้ต้องหาไปไหนคุณ

ญาติได้เตรียมขันห้าไว้ให้นายพรมพิทักษ์
ก้มกราบขอขมาแม่ทั้งน้ำตาที่ทำให้แม่ตายนะฮะ
จากนั้นน้าสาวก็ได้เข้ามากอดร้องไห้
แล้วบอกว่าให้ญาติทุกคนให้อภัย
แล้วก็เข้าใจถึงเหตุการณ์นะครับ
คนที่กอดผู้ต้องหาก็คือน้านะคุณนะ
น้าสาวผู้ต้องหาก็เชื่อว่าหลานไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็สงสารที่เจอมรสุมชีวิตโดนกดดันเจอสารพัดปัญหานะครับ
แล้วก็ถูกพี่ชายคนโตรังแก่มาตลอดจนน่าจะเกินทนนะ
ซึ่งจริงก็เชื่อว่าหลานคนนี้ตั้งใจจะยิงพี่ชายเขา
แต่ว่าแม่มารับเคราะห์แทนนะครับ ไอ้คนพี่อะ มันผ่านมันเอารถไปพังนี่นี่มันเสียหัวมันมาหาเราขนาดเราเป็นน้ำยังกอดมันยังสั่นมันยังร้องอยู่เมื่อกี้อะโอ้เสียใจจัง หลาน
จ้า เสียใจจัง ที่หลานไปอย่างเงี้ย น้าบอกว่าหลานเป็นคนดี
แล้วส่วนพี่ชายที่เป็นคู่กรณีกัน
พี่ชายยังบอกตอนที่ยังหาตัวน้องไม่เจอ
บอกว่าถ้าน้องอยากเอาชีวิตพี่ไปมาเอาไปเลย

แต่สุดท้ายก็คือถูกตำรวจจับแล้วนะคะ

ก็คุมตัวนายพรมพิทักษ์กลับไปที่สพนาเฉลี่ยง
เพื่อดำเนินคดีในข้อหาฆ่าบุพการีนะฮะ